คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยจะบอกว่าเวลาที่เราขับผ่านทางร่วมทางแยกนี่ต้องระวังนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถเก่งคันนี้ค่ะเขาจะไปวัดใช่ไหม
แล้วก็ขับผ่านทางแยกทีนี้จังหวะกำลังจะพ้นอยู่แล้วอะ
แล้วดูค่ะรถที่มาทางตรงชนแบบจังเลยอะ
เนี่ยคือที่เราวงไว้เห็นไฟกระพริบถูกไหมคะ ใช่ฮะ
แล้วเห็นรถคันนี้ไหมสีบรอนเนี่ยคือข้างหน้านั่นน่ะคือวัดแล้วนะ

คือคันนี้เขาก็ค่อยเขาก็ช้าแล้ว

รถที่มาทางตรงเขาก็มาเร็วมาแรงถึงพุ่งชนไปแบบนี้
ประเด็นเรื่องไฟกระพริบเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดกันอีกนะ
กระพริบจนทำให้เขาต้องวัดใจกันแบบนี้นะฮะ แยกตรงนี้คือแยกวัดยวนค่ะ
แยกวัดยวนที่ต้องวัดใจเ กิดขึ้นที่เขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะคะ ครับ
วัดถาวรวรารามเนี่ยนะคะแต่ทีนี้รถพุ่งชน
ถามว่ามีใครเป็นอะไรไหมรถที่พุ่งชนหม้อน้ำแตก
แต่ว่าทั้งสองคันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เขาก็เอารถไปจอดชิดขอบทางแล้วก็มาตกลงมาเคลียร์กัน
คุยกับทางมูลนิธิพิทักการหัวหน้าจุดสาราแดงเนี่ยค่ะ
นายฤทธนลเขาบอกว่าสี่แยกตรงนี้นะ
ถ้าเกิดกลางวันนะคุณเป็นไฟสัญญาณจราจรปกติเลย
แต่กลางคืนปั๊บจะเป็นไฟกระพริบคุณผู้ชมดูกลางวันสิ
ไฟแดงไฟแดงทางนี้ก็ห้ามไปเดี๋ยวไฟเขียวถึงจะไปได้
แต่พอกลางคืนมันเป็นการเตือนแบบไฟกระพริบ
แล้วที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยเคยนะมีมอเตอร์ไซค์อะ
พุ่งชนรถยนต์คนตายไปสองศพอะ ครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกเอ๊ะช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยพิจารณาเขาบอกว่าใช้เครื่องกั้นแบบเลื่อนสไลด์เหรอคุณ
มาปิดแยกตรงนี้ช่วงกลางคืน หรือว่ากลางคืนก็ไฟก็ให้เปิดให้เป็นอัตโนมัติไหม
ให้มันมีไฟเขียวไฟแดงอยู่ไม่ต้องเป็นไฟกระพริบ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทางฝั่งฉันไฟแดงอยู่แต่รถไม่เห็นมีเลยฉันไปดีกว่า

ลองฟังหัวหน้าจุดศาลาแดง เอ่อ แนะนำหน่อยละกันค่ะ คืนก็จะไม่ไม่มี

เพราะว่าสัญญาณไฟคือ มันกระพริบทั้งคู่ครับ

ว่าคิดว่าตรงตรงกลางสี่แยกครับ

แล้วก็ให้รถที่จะข้ามเลน
ช่วงกลางคืนครับ คืออยากให้
กั้นตรงนี้ไว้คุณแล้วถ้าเกิดว่ารถที่จะไปก็คือไปยูเทิร์นเอา
มันไปทางอื่นแทนทางนี้ก็คือไม่ต้องผ่านเลย

แยกลักษณะนี้มีเพียบไปหมดเลยนะคุณ